เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา

แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

สวัสดีค่ะตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน

ค่ะ
ไม่ได้เลย

ที่ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลอันดามันของไทย
และถูกขนานนามว่าเมืองฝนแปดแดดสี่
ที่มีมนต์เสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์
โดยเฉพาะความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ

ต้องขอเดินทางมาสักครั้งด้วยตัวเองค่ะ
มาถึงระนองก็ต้องเริ่มเที่ยวกันที่นี่ก่อนค่ะ
เทียนสือความหมายของคำว่าเทียนสือในภาษาไทย

ซึ่งใบตองก็รู้สึกอย่างนั้นจริงค่ะ
เพราะทุกมุมของบ้านหลังนี้ช่างดูอบอุ่นงดงาม
ดูราวกับเป็นของขวัญที่สวรรค์ให้มาจริงเลย
หากนับอายุบ้านหลังนี้ก็ร้อยกว่าปี
โดยมีท่านเทียนสือหลานเขยของพระยาดำรงสุจริตมหิศรพักดี
เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดระนองเป็นเจ้าของ
ที่นี่จึงเปรียบดังจิ๊กซอที่ประติดประต่อเรื่องราวอดีตของจังหวัดระนองเอาไว้
บ้านโบราณหลังนี้ยังคงจัดวางข้าวของเครื่องใช้ไว้อย่างเดิม
ราวกับว่าหยุดเวลาเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษากันเลยล่ะค่ะ
หลังจากเรียนรู้เรื่องราวของเมืองระนองกันพอหอมปากหอมคอแล้ว
มาค่ะตามใบตองไปสัมผัสธรรมชาติอันบริสุทธิ์
ที่สำคัญมันดีต่อใจและดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ
ภายในอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวคือที่ตั้งของแหล่งน้ำแร่ร้อนบ้านพรรัง
ที่นี่เราจะพบผู้คนมากมายที่มากันแบบเป็นครอบครัวแบบแก๊งเพื่อน
ทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่แบบนี้อบอุ่นสุดไปเลยล่ะค่ะ
บ่อน้ำร้อนธรรมชาติที่นี่อุณหภูมิพอดีไม่ร้อนเกินไปแค่สี่สิบองศาเท่านั้นเองค่ะ
แต่ถ้าอยากผ่อนคลายไปกับน้ำเย็นก็นี่เลยค่ะทั้งกว้างทั้งใส
มองลงไปเห็นพื้นด้านล่างกันเลยอ๋อบริเวณใกล้เคียงกัน
ยังมีลำทานบริสุทธิ์ที่มีฝูงปลาตัวเล็กตัวน้อยแหวกว่ายไปมาอีกด้วยนะคะ
ยิ่งได้ใกล้ชิดธรรมชาติเท่าไหร่ก็จะยิ่งค้นพบตัวเองมากเท่านั้น

เจ้าของที่พักรักโลกรักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมนะคะ
พี่ใบเตยค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ใบเตยคะน้องใบตองนะคะพี่ใบเตยมีแนวคิดยังไงในการที่ทำที่พักแบบรักโลกแบบนี้ขึ้นมา
เริ่มต้นคือที่พักที่เนี่ยเป็นบ้านค่ะเป็นบ้านของเราผูกพันมาตั้งแต่ เด็กค่ะ ค่ะอ๋อ
แต่ว่ามีช่วงหนึ่งก็เราก็ไปเติบโตในเมืองอย่างนี้ค่ะเราเหนื่อยกับการต้องไปอยู่ในที่ที่มันคนเยอะๆแล้วอยากกลับบ้านแล้ว
ก็เลยมีแนวคิดที่จะมาทำที่เนี่ยให้ดำรงแบบวิถีตอนเราเป็นเด็กเอาไว้อะค่ะให้เหมือนเดิมให้มากที่สุด
ก็เลยเริ่มโตนเพชรกินนารีอันเนี้ยขึ้นมาโตนเพชรกินนารีคือชื่อของซอยอันเนี้ยค่ะ ชื่อน้ำตกโตนเพชรค่ะ และกินนารีก็คือความเขียวๆ ค่ะ
ก็หมายถึงว่าเราก็ดำรงอะไรที่มันเป็นแบบธรรมชาติเหมือนเดิมให้มากที่สุด
มาที่ตนเพชร Greenery Garden ก็จะพบกับที่พักน่ารักน่ารักริมลำธารซึ่งมีทั้งบ้านเป็นหลังเหมาะสำหรับครอบครัวอย่างนี้
ใครที่อยากสัมผัสบรรยากาศการตั้งแคมป์ก็มีที่พักแบบกระโจมด้วยนะคะ
หรืออยากได้บรรยากาศเหมือนมาตั้งแคมป์ด้วยแต่ก็ชอบความส่วนตัวด้วย
ที่นี่ก็มีเต็นต์เป็นหลังพร้อมห้องน้ำภายในตัว
ที่สำคัญที่นี่ยังมีกิจกรรมรักโลกให้ได้ทำให้ได้ใกล้ชิดธรรมชาติด้วยนะคะ
แต่ขอบอกก่อนนะว่าต้องแจ้งพี่ใบเตยมาก่อนล่วงหน้า
มาพูดถึงกิจกรรมที่เราจะทำกันถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่กันบ้างดีกว่าพี่ใบเตยค่ะ
วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรให้นักท่องเที่ยวร่วมสนุกกันบ้าง
วันนี้มีสองกิจกรรมนะคะ อันที่หนึ่งคือทำโคเกะดามะ
โคเกะดามะ สวนแขวนที่เห็นอยู่หน้าตาแบบนี้เลยลอยได้แบบนี้ สวนแขวน
ใช่ค่ะใช้วิธีการปั้นและอีกอันหนึ่งก็คือมีมัดย้อม

งั้นเราเริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือโคเกะ โคเกะดามะ ดามะ
ก็คือว่ามีอาหารมีดินข้างในแต่ว่าอันนี้เราใช้เป็นตัวดินเหนียว

ผสมกับอาหารข้างในเอาต้นไม้ใส่
เขาก็สามารถกินอาหารดูดซึมจากข้างในได้เลย

ใช่แล้วเราก็สามารถแขวนตกแต่งแบบที่เราต้องการได้

ผสมกันกับเนี่ยค่ะขุยมะพร้าวค่ะ
ใช่ค่ะผสมปุ๋ยชีวภาพนิดหน่อยค่ะ
เราผสมกันในอัตราส่วนยังไงบ้างคะ

เริ่มที่จะนิ่มแล้วก็ถือว่าได้ที่แล้ว

หลังจากนั้นก็ดูต้นไม้ของเรานะคะ
ตัดมาแล้วก็ขมวดรากนิดหนึ่ง
อย่างนี้นะคะ ค่ะ

มันจะเหมือนหัวใจหรือเสี่ยงจีก็ไม่รู้ค่ะทีนี้
เรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นเราทำอะไรกัน
หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ตัวมอสเนี่ยค่ะ

แขวนของเรานะคะโคเกะดามะค่ะ
เริ่มต้นที่หัวใจดวงน้อยดวงนี้ค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาพักที่นี่นะคะ

คำว่ามัดย้อมเนี่ยก็คือว่าเราใช้หนังยางหรือเชือก
หรืออุปกรณ์ต่างในการทำให้ผ้าของเราเนี่ยค่ะ
กั้นสีไม่ให้ซึมเข้าหากันได้
มันก็คือการสร้างลายอย่างหนึ่ง
เราสามารถใช้วัสดุต่างในการสร้างลายได้มากมาย

ตรงนั้นจะเป็นสีขาวหรือว่าสีพื้นของผ้าของเรา

ส่วนที่ไม่ได้โดนมัดให้แน่นเนี่ยมันก็จะเป็นสีตามที่เราย้อม
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาเริ่มทำลายกันเลยค่ะ

ใบตองขอเป็นลูกมือให้กับพี่ใบเตยก็แล้ว

เดี๋ยวมาเดากันว่าเราพับผ้าอย่างนี้ลายออกจะเป็นลาย

อยากรู้ว่าตอนย้อมออกมาแล้วเนี่ย

ตอนนี้เราก็ทำลายเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาลองย้อมกันดูว่าออกมาแล้ว
รูปร่างหน้าตาของลายที่ทำเอาไว้เนี่ย

อันนี้คือเรียกวิธีการย้อมแบบนี้ว่า

โอเคแล้วเดี๋ยวพี่เตยขยำให้ค่ะ

นี่คือผ้ามัดย้อมที่เราย้อมคลามเสร็จเรียบร้อย

ลายที่เรามัดไว้จะออกมาเป็นรูปแบบไหน

เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมรักโลกรักธรรมชาติ
สำหรับที่นี่นะคะแต่กิจกรรมยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าช่วงกลางคืนนั้นจะมีอะไรสนุกให้เราทำกันต่อ

หลังจากทำกิจกรรมดีมาทั้งวันใบตองชักจะหิวแล้วล่ะค่ะ
และนี่ก็ถึงช่วงเวลาที่ไม่ต้องรอคอยมาตลอดทั้งวันนะคะ
นั่นก็คือกิจกรรมของการปิ้งย่างอาหารเย็นแบบนี้ค่ะ
อาหารเยอะมากค่ะพี่ใบเตยมีอะไรบ้างอะคะเนี่ย
อันนี้เป็นบาร์บีคิวค่ะ ค่ะ ใช่ บาร์บีคิวเซต อันนี้ สำหรับกี่ท่านได้คะ

พ่อค้าแม่ค้าที่ที่เป็นประมงพื้นบ้านค่ะ อันนี้ก็คือแปลว่าปูและปลาและกุ้งต่างต่าง
จะมีเป็นฤดูการไปใช่ค่ะแล้วช่วงนี้อะค่ะอย่างช่วงนี้ชาวประมงเรียกว่าน้ำใหญ่
คลื่นเยอะลมเยอะอย่างนี้ก็ออกทะเลลำบาก
แล้วก็จะหาได้ปริมาณไม่เยอะมาก
ก็เราก็ต้องซื้ออุดหนุนตามที่มีตามฤดูกาล
พร้อมแล้วค่ะเราทำการปิ้งเลยได้ไหมคะ ได้ค่ะ
นี่ค่ะกุ้งค่ะ

หลังจากที่ใบตองได้พาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับการกินการท่องเที่ยวและการพักผ่อนที่จังหวัดระนองแห่งนี้แล้วนะคะ
สิ่งหนึ่งที่ใบตองสัมผัสแล้วก็รับรู้ได้เลยก็คือการดึงเอาการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติมาสอดแทรกเอาไว้ทุกส่วนของกิจกรรมนั่นเอง
และสำหรับใครนะคะที่อยากมาสัมผัสการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแบบใบตองแบบนี้ แนะนำเลยค่ะ มากันที่นี่จังหวัดระนองค่ะ
เมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจ
ในโอ้โหไทยแลนด์ มาถึงระนองทั้งที
ตองเลยพาไปตามหาวัตถุดิบท้องถิ่นกันถึงที่
และแล้วก็ได้เวลาที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะ
เพราะว่าอาหารทะเลสดจากทั้งชาวบ้านและบนกระเตงแห่งนี้
ก็มาอยู่รวมกันตรงหน้าแบบนี้ค่ะ
โอ้โหฟินสุดค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนรับประทานอย่างเดียวคงธรรมดาไป
ใบตองเลยจัดให้กับวิวหลักล้านอย่างนี้

โอ้โหไทยแลนด์